ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้คนรักสัตว
เฉพาะสุนัขเนี่ยนะคะถึงกับควันออกหูเลยทีเดียวค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่สุนัขพิษบูตัวหนึ่งเขาไปกัดสุนัขพันธ์ไทย

คราวก่อนที่เราเห็นในปั๊มนะเป็นพิษบูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็กัดแล้วก็ถ่ายคลิป
นำมาเผยแพร่กันในโลกโซเชียลนะคะ
มีการแชร์ต่อไปในหลายเพจดังค่ะ
ซึ่งเพจดังเนี่ยบอกว่าเจ้าของพิษบู
ปล่อยให้สุนัขของตัวเองมากัดสุนัขพันธ์ไทย
เรื่องนี้ชาวเน็ตก็เลยเดือดร้อนกันนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะ
ซึ่งก็สรุปแล้วเจ้าของคลิปเป็น
ผู้ที่นำคลิปนี้เขาเรียกว่าถ่ายเองแล้วเอามาโพสต์เอง

ก็ประสานแจ้งความตำรวจให้ดำเนินการ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกพิษนุพรานพนัท
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ เจอเจ้าของสุนัข
ซึ่งเขาบอกแบบนี้เขาไม่ได้เป็นแค่เจ้าของสุนัขพิษบูตัวเดียว
แต่เขาเป็นเจ้าของสุนัขทั้งสองตัวที่กัดกันอยู่
บอกว่าถ่ายไปด้วยความที่รู้สึกคึกขนอง
แล้วก็โพสต์คลิปเองด้วยสำหรับเหตุการณ์การกัดกันในครั้งนี้นะคะ
ตำรวจค่ะก็เลยได้ดำเนินคดีฐานปล่อยประละเลยให้สัตว์ออกมานอกบ้าน
โดยลำพังหรืออาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
ระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท

พร้อมทั้งอบรมให้เจ้าของควบคุมดูแลสุนัขให้ดี
แล้วก็อย่าสร้างความแตกตื่นให้กับสังคม
ด้วยการโพสต์วิดีโอแล้วก็เผยแพร่ภาพแบบนี้อีกนะคะ
ส่วนประเด็นที่ถกเถียงกันเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขสายพันธุร้าย

ก็ได้แสดงความเห็นเรื่องนี้ว่านิสัยของสุนัขค่ะ
ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของผู้เลี้ยงอีกทีหนึ่ง
แล้วก็แน่นอนมีคนเลี้ยงพิษบูมีคนรักพิษบูเหมือนกัน
ก็เลยเอารูปพิษบูสายแบ๊ว
มาลบล้างภาพพิษบูที่ดุร้ายนะคะ
มาโพสต์ทั้งเป็นคลิปแล้วก็ภาพนิ่งด้วยนะคะ
อาบน้ำชอบอาบน้ำเหรอ
คืออย่างที่บอกแหละว่ามันอยู่กับการฝึก

สำคัญเพราะว่าคือเราต้องก่อนที่เราจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตาม
ต้องรู้จักตัวตนของสัตว์ชนิดนั้น
อุปนิสัยใจคอสายพันธุ์

พิษบูเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อเป็นสุนัขต่อสู้

บางทีเขาเห็นแล้วมันเกิดฮึกเหิมจะต้องต่อสู้
มันก็เป็นสัญชาติยานที่เขาทำออกไป
จริงแต่เราก็ต้องฝึกให้เขาเชื่อฟังคน เลี้ยงถูก ต้อง

ฝึกเวลาที่ต้องออกไปในที่สาธารณะ

เลี้ยงสุนัขพันธุ์แบบนี้เนี่ยควบคุมไหวไหม
นี่สำคัญนะคะไม่ใช่แค่ว่าอยากเลี้ยง

ต้องมีความอดทนเพียงพอที่จะค่อยฝึกเขา

สอนซ้ำๆจนสุนัขจำได้แล้วก็มีนิสัยที่ดีต่อไป นะคะ ค่ะ